มีการออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐนั้นส่งเสริมเรื่องของการหาพื้นที่ขาย
ล่าสุดกรมการค้าภายในได้ประกาศรับผู้สมัครผู้ที่สนใจทั้งในโครงการหนูนิดเดิมกว่าหมื่นราย
รวมทั้งผู้ประกอบการที่เปิดท้ายขายของทั่วไปที่อยากเข้ามาเป็นมาตรฐานเดียวกัน
โดยตั้งเป้านำร่องในกรุงเทพมหานครนะครับก่อนขยายไปยังหัวเมืองต่าง
ซึ่งตอนนี้กรมการค้าภายในก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับกรุงเทพมหานครเพื่อจัดหาพื้นที่ขายให้
รวมทั้งสถาบันทางการเงินของรัฐสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการพิจารณาครับ

คงต้องดูนะครับในเรื่องของนโยบายว่าการเข้ามาของภาครัฐเนี่ยเวลาที่ทำขึ้นมาเป็นรถหนูนิดนะครับ มีการสนับสนุนหรือส่งเสริมผู้ประกอบการรายเดิมที่ทำอยู่แล้วอย่างไรบ้างนะครับคือถ้าทำแล้วควบคู่กันไปโตไปด้วยกันอย่างนี้เราก็ยินดีแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมนะครับแต่เราก็ต้องคาดหวังว่าการเข้ามานั้นเนี่ยไม่ใช่มาทำให้ธุรกิจพวกเราหรือกลุ่มผู้ประกอบการเราเป็น เป็นรายเล็กๆอะครับไม่ใช่ว่ามาทำเข้ามาแล้วแล้วทำให้พวกเราเนี่ยด้อยลงหรือว่ากลายเป็น
ทั้งการหาพื้นที่ขายให้การให้ความรู้เรื่องของการขยายเฟรนชายแล้วก็การฝึกอบรมต่าง
เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นมีความเข้มแข็งยั่งยืนมากขึ้น
และนี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำเที่ยงวันนี้ครับ